หน้านี้เคยมีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับอาหารกลางวันของเด็กๆ

ก็มีข้าวหย่อมนึงแล้วอะไรอีกหย่อมนึงอย่างนี้

ใช่ค่ะเด็กไม่ได้รับคุณค่าทางโภชนาการอย่างเต็มที่
แต่ว่าที่จะให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้
คำถามคือต่อหัว ยี่สิบ บาททำได้แบบนี้ด้วยหรือ

ใช่นึกว่าเข้าไปรับประทานอาหารในโรงแรมในภัตตาคาร
ยกมือขอไปทานด้วยคนได้ไหมคะ

ใช่เลยย้ำ ว่านี่หัวละยี่สิบบาท ค่ะ

คุณครูยืนยันว่า ยี่สิบ บาททำได้แบบนี้ นะคะ ค่ะ
ที่มีชื่อว่าฟาติมาเอามาโพสต์เอาไว้
ระบุว่าเป็นอาหารกลางวันของเด็กนักเรียน
ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านท่าแลหลา
ตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูล

น้องเขาดูอร่อยนะ

มีดอกม้งดอกไม้วางด้วยมันทำให้น่าทาน

เมื่อกี้เห็นข้าวทำดอกไม้เหมือนผีเสื้อ

มะม่วงนี่ก็ต้องทำนะคะไม่ได้หั่นเฉยนะคะ

เพื่อนเรียกร้องให้ลงรูปอาหารกลางวัน
คนไหนอยากได้เมนูทิ้งอีเมลไว้เลย

เขาบอกจะส่งสูตรอาหารไปให้นะคะ
แล้วก็แนบรูปภาพถาดหลุมที่เราเคยเห็น
ธรรมดาแต่อาหารในนั้นมันไม่ธรรมดา
หลากหลายเมนูน่ากินประณีตสวยงามผลไม้แกะสลัก
คือต้องบอกว่ายอมใจคนจัดอาหาร
คุณด้านข้างนี่คืออะไรกล้วยใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้
กล้วยนี่ก็ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กแบบ
คุณดาวคิดสภาพกว่าจะจัดเสร็จหนึ่งถาดอะ

คุณครูเขามีความตั้งใจไงคะ
ก่อนหน้านี้นะคะคุณครูและผู้ปกครองของโรงเรียนที่นี่
เขาก็มีการโพสต์อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
เกี่ยวกับอาหารของลูกหลานของเขา

กระทั่งมีเสียงตอบรับจากเพื่อนครู

แต่มีการรวบรวมมาให้ดูแบบจริงจัง

หัวละยี่สิบบาทของรัฐบาลที่เคยระบุ

นี่อันนี้ข้าวสีเขียวใบเตย
ใบเตยก็เอาใบเตยมาทำเป็น ดอกไม้มาห่อไป
อาจารย์ยืนยันว่าเมนูทั้งหมดนี้ในหนึ่งถาดยี่สิบบาทครบ

พืชผักก็ราคาไม่แพง

บางทีผู้ปกครองของเด็กเองนั่นแหละ
ลดแลกแจกแถมขายให้กับคุณครูค่ะ

แต่ที่สำคัญคุณครูบอกว่าสำคัญที่สุดเลย
คุณครูและแม่ครัวต้องมีความเอาใจใส่
ตั้งใจทำให้เด็กวางให้สวยงาม
ทำให้อร่อยมีคุณภาพได้รับประโยชน์

ให้เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบอีกด้วยค่ะ

ผมอยากให้รัฐบาลเห็นเรื่องนี้ครับ
อยากให้เป็นต้นแบบของประเทศไทยไปเลยครับ
โรงเรียนปฐมก็อยากได้แบบนี้

แนะนำให้คุณครูแจกสูตรทั่วประเทศไปเลยไหม
เพราะว่า ยี่สิบ บาทเนี่ยหลายจังหวัดบอกว่า
ได้มันทำได้แล้วดีมากดีมาก